ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะมันก็มีความต่อเนื่องกับเป็นดราม่าก็แล้วกันที่เกิดขึ้น
แล้วตอนนี้ก็ออกมากลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เขาแชร์กันไปในเหล่าบรรดาสื่อต่างๆประเทศทั่วโลก ครับ
กับภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาว่ามีสองนักข่าวจากนะคะ ซี เอ็น เอ็น ได้เข้าไปถ่ายทำ
หรือว่าไปบันทึกภาพนะคะในสถานที่เกิดเหตุค่ะที่หนองบัวลำพูนะคะก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
พอหลังจากนั้นคุณผู้ชมคะมันก็เกิดเป็นคำถามรวมไปถึงยังมีสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศของประเทศไทย
ถึงขั้นมีการออกแถลงการแล้วตำหนิถึงพฤติกรรมของสองนักข่าวนี้ด้วย
และนี่แหละค่ะก็กลายเป็นว่ามันก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ของครอบครัวผู้สูญเสีย
ล่าสุดมีความคืบหน้าเมื่อตำรวจนะคะตรวจคนเข้าเมืองสั่งเพิกถอนวีซ่านักข่าวต่างชาติทั้งสองคนแล้วนะคะ
หลังจากที่ตรวจพบว่าทั้งคู่เดินทางเข้าประเทศผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นลักษณะของการใช้วีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ
แต่มันอาจจะผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
นี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังมีพฤติการเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุนะคะที่หลายคนต้องสะเทือนใจ
จึงมีคำสั่งเพิกถอนวีซ่าและยังมีการบอกด้วยนะคะว่าหากเจอที่ไหนสามารถจับกุมและผลักดันออกนอกประเทศได้ทันที
มีรายงานนะคะว่าตำรวจนำตัวผู้สื่อข่าวทั้งสองคนพบแล้วแล้วก็นำไปที่สภ.นากลาง
สอบปากคำการบุกรุกพื้นที่เกิดเหตุที่มีภาพปรากฏออกมาอย่างที่เห็นว่ามีใครได้อนุญาตให้เข้าไปหรือไม่
เพราะข้อที่จริงแล้วอำนาจหน้าที่ในการอนุญาตต้องอยู่ที่ตำรวจเท่านั้น
หากพบว่าเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต จะมีความผิดฐานบุกรุกสถานที่ราชการ และการเข้าไปในสถานที่ที่มีวัตถุพยานหลักฐาน
ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ

ครับพอไปอยู่ด้านหน้าปุ๊บผมก็ถ่ายภาพเสร็จถ่ายดอกไม้แถวนี้
ถ่ายจากด้านนอกรั้วนะเพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่เขาปิดปิดปิดกั้น
ก็เลยไม่ได้เข้าไปแล้วก็ถ่ายจากด้านนอกซูมเข้าไป
แล้วพอดีบังเอิญไปเห็นพี่นักข่าวสองท่านเนี้ยที่อยู่ในภาพเนี่ย
กำลังกำลังปีนออกมาก็เลย แบบว่าหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าน่ะ
ถ่ายเก็บไว้แล้วก็เหมือนแบบว่าพูดพูดคุยกันเฉยว่าแบบว่าเออ
เขาไม่น่าทำแบบนี้เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบสื่อไทย
ที่ผมทำทำข่าวมาในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
คือทุกคนก็พยายามจะให้เกียรติผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ในกรณีเนี้ย
รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมก็เลยหยิบมาถ่ายถ่ายเก็บไว้เฉย
คือตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขา เข้าไปด้านในหรืออะไร
เพราะเราก็เห็นแค่แบบว่าอ๋อน่าจะเข้าไปในรั้วอย่างเดียวมั้ง
เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยรั้วมันเปิดอยู่ภาพนี้ผมถ่ายได้ตอนเที่ยงสองนาทีครับ
อันนี้คือข้อมูลจากจากไอโฟนที่ผมถ่าย อันนี้อันนี้แล้วกัน
อันนั้นคือ สิบสองนาฬิกาสองนาทีครับ
แสดงว่าเป็นช่วงเที่ยงไม่ใช่ช่วงเช้าตามที่คำกล่าวอ้าง
ยืนยันว่าภาพนี้ถ่ายตอนเที่ยงสองนาทีครับตอนนั้นผมกวาดสายตาเร็วๆนะ
ที่จำได้คือผมไม่เห็นใครเลยเขาปีนออกมา
คือมีแค่พี่ผู้สื่อข่าวเนี่ยที่ตั้งฐานกล้องไว้อยู่ด้านหน้าด้านนอกนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลยจริงครับตรงนั้นไม่มีเลย
เราเราพยายามถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างนานาก่อนหน้านี้
เราก็พยายามปฏิบัติหน้าที่ตามจริยธรรมที่ถูกต้อง
แต่ว่าพอเกิดเคสแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะที่เป็นสื่อต่างชาติ
ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ถูกจับจ้องจากคนไทยเยอะแต่ว่าเขาทำแบบนี้ก็คิดว่าไม่ถูกครับ
เนี่ยครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของน้องที่ถ่ายภาพเอาไว้ย้ำนะครับ
ว่าน้องเป็นผู้สื่อข่าวของเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์
โพสต์ของน้องผมว่าข้อความเนี่ยมันบอกอะไรได้หลายอย่างนะฮะ อืมเนี่ย
ลองดูสิ ค่ะ ท่อนที่สองเห็นไหมฮะ ในขณะที่สื่อไทยมากมายพยายามปฏิบัติ
หน้าที่อย่างเข้มงวดแต่สื่อต่างชาติ วงเล็บบางสำนักก็แล้วกัน ค่ะ
กลับทำตรงกันข้ามต้องรอการให้คำตอบของต้นสังกัด
เรามีบทเรียนจากความผิดพลาดที่อาจจะเคยเกิดขึ้น
ดังนั้นเราก็มีความระมัดระวัง แล้วเราก็เคร่งครัดในเรื่องของจรรยาบรรณ ค่ะ
ความเหมาะสมเพราะเราเข้าใจว่านี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่

สมาคมสื่อต่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคือเขาใช้คำว่าตำหนิเลยนะฮะ
คือใช้คำว่าตำหนิแล้วใช้คำว่ารู้สึกผิดหวังเลย
ยังไม่พอหนักกว่านั้นผมว่าอันนี้คือเจ็บมากนะครับ

เพราะไม่มีสื่อสำนักไหนหรือว่าใครที่เขากล้าจะทำข่าวลักษณะแบบนี้
ในห่วงเวลาอันโศกเศร้าทุกระทมขนาดนี้
ไม่มีใครที่กล้าจะละเมิดจริยธรรมจรรยาบรรณของสื่อแบบนี้
ดังนั้นคำถามสำคัญครับเรื่องของจรรยาบรรณหนึ่ง สอง
คุณบุกลุกเข้าไปได้ยังไงในพื้นที่ที่เขาห่วงห้ามกั้นเอาไว้แบบนี้
นั่นคือคำถามแม้จะมีคำชี้แจงในเบื้องต้น
แต่ มันก็ยังคงปฏิเสธเรื่องราวของความไม่เหมาะไม่ควรที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ